บนท้องถนนนะคะเขาบอกว่ารถเก๋งคันหนึ่งขับชิดขวา
ลักษณะขับก็ด้วยความเร็วแหละชิดขวาสุดนะคะ
ขับมาจู่ค่ะรถหกล้อปาดหน้า
ด้วยความตกใจนะคะเพราะว่าคนขับรถเป็นผู้สูงอายุ
รถเสียหลักเลยค่ะคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
โจ๊ะเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลงแล้ว โอ้ย
ร้อยเลย โอ้ย

อะไรของเขาวะน่ะ เพราะอย่างนั้นไม่ใช่ปกติแล้วล่ะ

น่าจะเมา ดูหน่อยไหมเนี่ย ไหนดูดิถามนี้เป็นไรเปล่าโอ้โห
เป็นไรลุง อืม ลุงเหรอ เอ้ายังไงอะคือเอาจริงภาพมันไกล
แต่มันก็เห็นเหตุการณ์ชัดแล้วยิ่งตอนสุดท้ายตอนจบคือทำไมขับแล้วก็ลงไปข้างทางเลยเหรอคะ
ลักษณะช็อกช็อกแล้วก็เสียการควบคุมไปหมดทุกอย่าง
เริ่มเสียการควบคุมตั้งแต่ตอนนี้หลังจาก ที่ รถหกล้อตัดหน้าเอาออกขวาอ่าอ่า ใช่ ค่ะ
ขออภัยค่ะออกซ้ายปุ๊บปาดหน้ารถอีกสองคันไปเฉียวชนรถกระบะนิดนึง
หลังจากนั้นเบรกอยู่กลางถนนก่อนสักครู่แล้วรถไหลค่ะทีนี้
ไหลใช่ไหมคะ ไหลค่ะไหลไปเรื่อยจนตกข้างทางไปเอง
นี่เขาบอกว่าคนขับรถเป็นผู้สูงอายุคือพยายามตั้งสติแต่ด้วยความช็อกกันนะคะ
ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกได้แต่ช่วงเวลาควบคุมพวงมาลัย
พอผ่านเหตุการณ์มาได้ก็เอาหยุดนิ่งทุกอย่างไม่ได้ดึงเบรกมือไม่ได้เหยียบเบรกอะไรเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนสุวินทวงค่ะหน้าสำนักงานที่ดินหนองจอก
คือรถเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยรถเก๋งวิ่งด้านขวาสุดรถหกล้อตัดหน้าก่อน
หลังจากนั้นเสียหลักหมุนริบอยู่กลางถนนเกือบชนรถไปสองคันนะคะ
แต่ว่ามีเฉียวชนเล็กน้อยนะคะเป็นรถกระบะอยู่เลนซ้ายสุดค่ะ
อุบัติเหตุนี้นะคะสรุปสุดท้ายจบลงด้วยการที่รถคันนี้ไหลลงไปข้างทาง
แล้วรถคนที่เป็นเจ้าของกล้องเนี่ยนะคะเขาก็ลงไปช่วยค่ะ
อย่างที่เขาพูดในคลิปตอนสุดท้ายลุงใช่ไหมลุงใช่ไหมลุงเหรอ
เป็นคุณลุงจริงๆนะคะเป็นชายสูงอายุค่ะ คุณลุงปลอดภัยนะคะตอนนี้